วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ไทยในฐานะประธานอาเซียน
จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบสอง
ล่าสุดความพร้อมของเราเป็นอย่างไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ

โดยประเด็นหลักที่จะมีการหารือคือปัญหามลพิษข้ามพรมแดน
และข้อตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน
รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่
ส่วนการรักษาความปลอดภัยในวันก่อนการประชุมเป็นไปอย่างเข้มงวด
บรรยากาศบริเวณที่จัดการประชุมมีการเตรียมการอย่างรัดกุม
โดยได้มีการตรึงกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อรักษาความปลอดภัยโดยรอบ
และได้เริ่มเปิดให้สื่อมวลชนทยอยเข้ารับบัตรสื่อเพื่อใช้ในงานวันพรุ่งนี้
ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า หนึ่งหมื่น นาย
เพื่อดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่กรุงเทพ
และเข้มงวดด่านตรวจคนเข้าเมืองที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้นำต่างชาติที่เดินทางมาร่วมการประชุมในครั้งนี้
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางขึ้นเวทีปาฐกถาในช่วงเช้า
โดยกล่าวว่าไทยมีความพร้อมในการจัดการประชุมครั้งนี้
เราจะเป็นประธานอาเซียน ในปีนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าภาพการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบสี่ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย แล้วทั้งหมดนี้ก็จะ
เป็นการนำไปขับเคลื่อนต่อในเวทีของ จี ยี่สิบ ในประมาณปลายเดือนนี้นะครับซึ่งผมเป็นผู้เข้าร่วมประชุมใน จี ยี่สิบ ในฐานะเป็นประธานอาเซียนนะครับ
สำหรับวิสัยทัศน์ของประเทศไทยนั้นเนื่องจากประเทศไทยนั้นเรามีศักยภาพ และความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน ที่เราสามารถจะเดินหน้าพัฒนาประเทศของเราไปสู่ความก้าวหน้า ซึ่งคงไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวคงภูมิภาคด้วยนะครับ
ส่วนประเด็นที่น่าจับตามองในการประชุมช่วงสุดสัปดาห์นี้
คือความร่วมมือในการเตรียมความพร้อมของประเทศสมาชิก
เพื่อก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่
ที่เป็นการปฏิวัติด้านเทคโนโลยีและระบบดิจิทัล
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาแรงงานและผู้ประกอบการในอาเซียน
นอกจากนี้ปัญหาผู้อพยพชาวโรฮิงญา
ได้ถูกบรรจุให้เป็นหนึ่งในวาระการประชุมอีกด้วย
การประชุมผู้นำอาเซียนครั้งนี้ได้มีการให้ความสำคัญ
กับการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง
โดยทางผู้จัดงานได้ใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เช่นมีการใช้กล่องกระดาษเพื่อการตกแต่ง
และป้ายห้อยคอที่ทำมาจากกระดาษแข็ง
รวมไปถึงการใช้ถังขยะที่ทำมาจากกระดาษ
ปัญหาขยะถือเป็นวาระเร่งด่วนในการประชุมครั้งนี้
โดยที่ประชุมจะพูดถึงปัญหาขยะพลาสติกทางทะเล
ได้มีการเรียกร้องให้ที่ประชุมหารือเกี่ยวกับการค้าขยะพลาสติก
ที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคอาเซียน

ณัฐชากิตโมกข่าวไทยรัฐทีวี